มาถึงคดีของน้องชมพู่แล้วนะครับ
พบตรคนใหม่บิ๊กพัดพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับ
เปิดตัวการเข้ารับหน้าที่
ด้วยการแถลงคดีของน้องชมพู่วันนี้แหละครับ

คือนี่คือสถานที่ในการที่จะแถลงคดีน้องชมพู่
ไม่รู้ว่าจะเป็นการแถลงสรุปหรือเป็นการแถลงปิด

ซึ่งจริงแล้วนะฮะสโมสรตำรวจวันนี้เขาจัดนี่ฮะ
จัดการสัมมนามอบนโยบาย
ยกระดับการบริหารราชการตำรวจประจำปีงบประมาณ สองพันห้า
ก็แน่นอนตามธรรมเนียมเวลาพบตรคนใหม่ขึ้น
ก็ต้องมีการมอบนโยบายให้กับผู้ใต้บังคับบัญชา
ก็ตั้งแต่เก้าโมงเช้าแล้วนะฮะในห้องอื่นนะที่ไม่ใช่ห้องนี้นะ
เป็นห้องที่ทางตำรวจข้าราชการตำรวจระดับผู้ใหญ่
ไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับการรองผู้บัญชาการระดับผู้บัญชาการ
เขาเข้าร่วมประชุมกันนะครับก็จะเป็นห้องอื่น
ส่วนห้องนี้เป็นห้องที่เตรียมแถลงคดีน้องชมพู่ ใช่

บ่ายโมงครึ่งเนี่ยคือจะมีการมอบนโยบายให้กับข้าราชการตำรวจ

เที่ยงสี่สิบห้าทุกคนเข้าห้องสัมมนากันนะฮะ
เพราะว่าตั้งแต่เช้าเขามาแค่ลงทะเบียน
บ่ายโมงสิบถึงบ่ายโมงยี่สิบห้านาที
มีการบรรยายผลการปฏิบัติการด้านการถวายความปลอดภัยในห้องสัมมนา
บ่ายโมงยี่สิบห้าถึงบ่ายโมงสี่สิบ
รับชมวิดิทัศน์นโยบายการบริหารราชการของผบตรคนใหม่
บ่ายโมงสี่สิบถึงสองโมงบ่ายสองโมง
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขพบตรคนใหม่
มอบนโยบายบริหารราชการแผ่นดิน
ขออภัยบริหารราชการของตำรวจประจำปีงบประมาณ สองพันห้า
ช่วงนี้นะบ่ายโมงสี่สิบถึงสองโมง
หลังจากนั้นบ่ายสองถึงสองโมงยี่สิบ

แล้วก็สองโมงยี่สิบถึงสองโมงสี่

เป็นรองพบตรด้านต่างมอบนโยบาย
ดังนั้นคุณผู้ชมจะเห็นช่องว่างช่องหนึ่ง
ที่พบตรอาจจะออกมาจากห้องสัมมนาได้
ก็คือบ่ายโมงสี่สิบถึงบ่ายสอง

ทีนี้เราก็รออยู่ว่าช่วงเวลานี้จะใช่ไหม
ที่เป็นช่วงเวลาของพบตรมาแถลงเรื่องคดีของน้องชมพู่
หรืออาจจะหลังบ่ายสองไปเลยนะฮะ
เพราะว่าช่วงหลังบ่ายสองจะเป็นเจรตำรวจแห่งชาติ
กับรองพบตรเป็นผู้มอบนโยบาย

มาแถลงข่าวคดีของน้องชมพู่ได้
รายงานข่าวออกมานะฮะว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
อธิบายถึงบทสรุปทางคดีตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงณวันนี้
โดยเฉพาะเรื่องของพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์

อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เรายิ่งสนใจไปกันใหญ่เลย ใช่
ที่เหลือคือผลตรวจดีเอนเอเส้นผม
ที่ตกอยู่ข้างศพของน้องชมพู่
ซึ่งได้ส่งไปตรวจที่สถาบันวิจัยและพัฒนา
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนาบรี

เพื่อตรวจหาเจ้าของเส้นผม
นี่แหละฮะ เป็นปมชิ้นสุดท้ายไหม
ในการที่จะตรวจในการที่จะพิสูจน์
ว่าใครพาน้องชมพู่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ

เส้นผมหนึ่งเส้นนี้มีความสำคัญมากนะ
แต่หากตรวจเส้นผมแล้วไม่มีพยานหลักฐานใดเพิ่มเติม
หรือไม่พบบุคคลใดเกี่ยวข้อง

จะต้องพักการสืบสวนสอบสวนออกไปก่อน
กว่าจะมีข้อเท็จจริงใหม่เกิดขึ้น
รูปแบบของการทำคดีก็จะเป็นแบบนี้แหละคุณ
ถ้าไม่มีหลักฐานใหม่ก็จะพักกันไปก่อน
กระทั่งมีหลักฐานใหม่แล้วก็มาสืบกันต่อ

ซึ่งหากอนาคตมีพยานหลักฐานใหม่ก็จะเริ่มทำการสืบสวนต่อได้
เพราะอายุความในคดีของน้องชมพู่คือ ยี่สิบ ปี
ปี มีรายงานข่าวออกมาอีกนะครับ
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นรายงานข่าวนะคุณนะ
ว่าจากรูปคดีเนี่ย สรุปออกมาว่ามีคนร้าย
อุ้มตัวน้องชมพู่ออกไปจากบ้านแน่นอน
โดยคนร้ายเป็นคนใกล้ชิดมีความคุ้นเคยกับน้องชมพู่เป็นอย่างดี
ที่สำคัญจากการตรวจสอบพฤติกรรมของน้องชมพู่
ไม่เคยไปไหนด้วยตัวเองเท่ากับขึ้นภูขึ้นป่าเนี่ย
ไม่ไปเองแน่ และ ก็จะยอมให้ไม่กี่คนที่อุ้มได้เท่านั้นเอง ค่ะ
เขามีคนเคยยืนยันนะว่าคนในหมู่บ้านเนี่ย
ขนาดคนในบ้านกกอกด้วยกันมาอุ้มเนี่ย
น้องชมพู่ก็ยังไม่ยอมให้อุ้มเลยยังเอาแต่ร้องไห้เลย
ดังนั้นค่ะทิศทางคดีเนี่ยก็คือน้องอาจจะไม่ได้หลงแล้วไปเสียชีวิตเองแน่นอน
แปลว่าอะไรคนร้ายเนี่ยจะต้องมีความใกล้ชิดใกล้ชิดมาก
ขณะที่ว่าสามารถเข้านอกออกในบ้านน้องชมพู่ได้
และอีกประเด็นนึงนี่คือภูหินเหล็กไฟ
คนร้ายจะต้องรู้จักพื้นที่ของเขาหินเหล็กไฟเป็นอย่างดี
ที่จะนำศพไปทิ้งแต่ทีนี้คุณผู้ชม
ข้อมูลรวมถึงมูลเหตุจูงใจเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ว่า
มันไม่ใช่การตั้งใจที่จะฆาตกรรม ครับแต่คุณผู้ชมนี่คือแค่รายงานข่าวที่ออกมา
ต้องรอการสรุปของพบตรพบตรบอกว่า
ทีนี้หลายคนจับจ้องมองไปที่สองฝากฝั่ง
ก็คือทั้งฝั่งแม่ของน้องชมพู่ก็คือนางสาวิตรี
พ่อของน้องชมพู่นายอนามัยและอีกฝั่งแน่นอนก็คือฝั่งของลุงพล
ลุงพลถูกซักถูกถามทั้งโทรศัพท์เข้าไปถาม
ทั้งไปสัมภาษณ์ตั้งแต่ที่มุกดาหาร
นี่บ้านใหม่ใช่ไหมคุณ บ้านใหม่ภายในบ้านเราก็เพิ่งเห็นนะ
ลุงพลบอกว่าก็ถือเป็นเรื่องที่ดีมาก
ที่ตำรวจจะได้มีการแถลงเรื่องนี้
ลุงพลกับป้าแตนก็จะไปฟังคำแถลงที่กรุงเทพด้วย

พอรู้ว่าพบตรจะแถลงทีมข่าวก็ไปที่บ้าน
ก็ไปถามลุงพลป้าแตนรู้สึกยังไง
ลุงพลป้าแตนก็บอกว่าก็จะไปฟังคำแถลงนั่นแหละ
ถ้ามีข้อสรุปที่ดีที่ชัดเจนมันก็จะได้จบคดีได้เร็ว
แต่หากการแถลงเรื่องพักคดี
ลุงพลบอกว่าตำรวจก็ต้องชี้แจงให้ลุงพล
หายจากการเป็นผู้ต้องสงสัยด้วยนะครับ
เช่นนั้นถ้าพักคดีไปเรื่อยไม่รู้จะอีกกี่ปี
แต่ถ้าลุงพลยังตกเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่
มันกลายเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า

กล่าวหาเขาอยู่หรือเปล่านะครับ
เขาก็จะใช้ชีวิตด้วยความยากลำบาก
ดังนั้นอยากให้ตำรวจถอดประโยคนี้ออกจากตัวเขา
หยุดตีตราเขาว่าเป็นผู้ต้องสงสัย

ใช่ค่ะทีนี้มาดูฝั่งพ่อแม่น้องชมพู่กันบ้างค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่านักข่าวของเราก็ปักหลักอยู่
แล้วก็สอบถามคุณแม่น้องชมพู่

เหตุการณ์นี้ตั้งแต่สิบเอ็ดพฤษภาที่น้องหายไปจนถึงวันนี้
นับดูเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบสี่วันนะคุณผู้ชม
มันผ่านมาเกือบห้าเดือนแล้วอะค่ะ
แม่บอกว่าจะได้รู้ว่าตำรวจเนี่ยสืบสวนคดีไปถึงไหนแล้ว

ถ้าวันนี้ผบตรแถลงออกมาว่าจะพักคดีอะ
แม่จะยังไงคุณแม่บอกว่าคือถ้าเกิดจะมีการพักหรือว่าไม่พักคดี
อันนี้ถือว่าเป็นดุลพินิษฐ์ของตำรวจ
แต่ถ้าเกิดว่าจะพักคดีเนี่ยทางตำรวจเนี่ยต้องชี้แจงเหตุผลให้กับครอบครัวแม่ได้ทราบด้วย
เพราะเอาจริงที่ผ่านมาครอบครัวของแม่ก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน นะครับ
นี่เป็นคำให้สัมภาษณ์เมื่อวานนะฮะทั้งฝั่งของลุงพลแล้วก็ฝั่งของแม่น้องชมพู่นะฮะ
คือเราสัมภาษณ์ทั้งสองทางแหละนะครับ
คุณผู้ชมฮะไหนพบตรคนใหม่ก็จะแถลงเกี่ยวกับคดีแล้วจะสรุปคดีแล้วนะครับ
ดังนั้นผมจะขอให้คุณผู้ชมได้มาย้อนดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันอีกครั้งปูพื้นกันอีกสักนิดหนึ่ง
ก่อนไปรับฟังการแถลงคดีล่าสุดนะฮะ
ย้อนไปอย่างนี้ครับวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้า
น้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบจากหมู่บ้านกกอกอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารหายตัวไปอย่างลึกลับ
ชาวบ้านกว่า สองร้อย ชีวิตตามหา สาม วัน สาม คืน จนพบศพในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ในสภาพเปลือยกาย บนป่าภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้านถึง สอง กิโลเมตร
นี่คือจุดเริ่มต้นคดีใหญ่ใครฆ่าน้องชมพู่
และนี่ก็จำได้ใช่ไหมฮะที่ลุงพลผู้เป็นลุงของน้องชมพู่ไปเจอศพแล้วก็ร้องห่มร้องไห้นะครับ
คดีนี้มีความน่าสงสัยหลายประเด็นเช่นน้องชมพู่อยู่กับพี่สาววัยสิบสามที่ชื่อสดิ้ง
พ่อแม่ของน้องชมพู่ถูกตั้งข้อสงสัยจนเกิดดราม่ากรณีที่พ่อแม่ของน้องชมพู่เนี่ยไม่ยอมไปล้างหน้าศพของลูกสาวก่อนที่จะมีการจัดพิธีเผาศพ
เราค่อยไล่เรียงเหตุการณ์ไปเรื่อยนะครับ
หลังจากนั้นคนในหมู่บ้านกกอก หลายคนตกเป็นผู้ต้องสงสัยคุณจำได้ไหมฮะความ ระส่ำระสายเกิดขึ้นภายในหมู่บ้านกกอกจนมาถึงลุงพลหนึ่งในเครือญาติที่ใกล้ชิดกับน้องชมพู่ และก็ใกล้ชิดกับหลานที่สุด ตกเป็นผู้ต้องสงสัยอืม ค่ะ
แต่ตำรวจย้ำนะฮะว่ายังไม่กล่าวหาใครว่าเป็นฆาตกรทั้งสิ้นต้องรอผลการตรวจสอบนิติวิทยาศาสตร์ถึงสาเหตุการเสียชีวิต
และท้ายที่สุดครับไล่เลียงเหตุการณ์มาเรื่อยๆผลตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์หรือว่าการชนะสูตรศพเกิดขึ้นสองครั้ง
ครั้งที่หนึ่งครับที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีและครั้งที่สองที่นี่นะฮะโรงพยาบาลตำรวจที่สถาบันนิติเวชนะครับ
ไม่สู้ดีนักเกิดความสงสัยกันเองหวั่นใจกันเองนะครับ
พร้อมด้วยสื่อมวลชนที่ลงพื้นที่กันอย่างหนักนะฮะ
หลังจากนั้นแม่ของน้องชมพู่เริ่มพุ่งเป้าใหญ่ไปที่ลุงพล
โดยให้สัมภาษณ์ว่าลุงพลเหมือนจะรักเรารักรักลูกเรามากจนเกินไป
นี่แหละพอมันมีคำพูดนี้ออกมาจากปากของคุณแม่
เอาจริงนะกระแสความกดดันต่างก็ตกไปอยู่ที่ทางลุงพล
ก็นี่คุณผู้ชมผมเล่าไปคุณอาริยาเล่าให้ฟังไปถึงลำดับเหตุการณ์
ภาพนี้ก็เป็นภาพจริงที่เป็นแฟ้มภาพที่เกิดขึ้น
ใช่อันนั้นคือตอนที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเดินทางมามาให้สัมภาษณ์ในรายการของไทยรัฐทีวี
ตอนนี้เป็นช่วงที่ทั้งฝั่งคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่เริ่มตระเวนออกสื่อให้สัมภาษณ์
ฝั่งลุงพลก็เริ่มตระเวนออกสื่อให้สัมภาษณ์เช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะเพราะว่าโลกออนไลน์เนี่ยก็มีการถกเถียงกันนะว่าใครคือฆาตกรที่ฆ่าน้องชมพู่
แล้วหลังจากที่แม่ออกมาเปิดคำพูดว่าลุงเนี่ยเหมือนจะรักลูกเรามากเกินไปฝากฝั่งลุงพลก็ตอบโต้เหมือนกันนะคะ
เพราะลุงพลก็อยากรู้ว่าอ้าวแม่น้องชมพู่เนี่ยมาสงสัยลุงพลได้ยังไง
ทีนี้ค่ะความเครียดก็อยู่ที่ลุงพลเพราะว่าญาติพี่น้องฝั่งแม่น้องชมพู่ก็เพ่งเล็งก็สงสัย
มันก็เลยกลายเป็นความร้าวฉานที่เกิดขึ้นภายในครอบครัว ทีนี้ตลอดระยะเวลาสองเดือนที่ลุงพลถูกสงสัยเนี่ยนะคะ ครับ
ถามว่าลุงพลหนีไปไหนหลบหน้าไปไหนหรือเปล่าเปล่าเลยลุงพลใช้ชีวิตตามปกติค่ะสื่อไม่ว่าจะสื่อสำนักไหนไปถามลุงพล
ลุงพลก็ตอบคำถามทุกอย่าง เจ้าหน้าที่ไปสอบสวน ลุงพลก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ทุกครั้ง ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยแหละ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ลุงพลก็ต้องพิสูจน์ตัวเอง
เป็นบทพิสูจน์เลยนะ ใช่ค่ะถึงขนาดที่ลุงพลบอกเลยว่าจะบวชจำได้ไหมตอนนั้น น่ะ เออ เออ ครับ อยู่ในสภาวะการใช้ชีวิตที่ค่อนข้างจะยากลำบาก รวม ถึงการใช้ชีวิตที่ยากลำบากของชาวหมู่บ้านกกอกด้วย ที่ต่างคนต่างก็มองหน้ากันไม่ติดแล้ว ก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยทั้งสิ้นนะฮะ ใช่ ค่ะ เออก็ ใช่ค่ะได้รับผลกระทบกันทุกฝ่ายแหละแล้ว ครอบครัวของน้องชมพู่เองก็เลย ครับ
ทำให้เหมือนกับมันแบ่งเป็นสองฝ่ายไง เริ่มแตกแยกอันนี้เข้าสู่ช่วงเวลาของความขัดแย้งนะฮะ ใช่อะฝ่ายแม่น้องชมพู่อะฝั่งหนึ่งแล้วก็จะมีฝั่งลุงพลฝั่งหนึ่งอย่างป้าแตนเองเนี่ยนะคะก็อยู่ฝั่งลุงพลก็อยู่เคียงข้างให้กำลังใจสามีเนี่ยแหละแล้วในโลก Twitter เนี่ยเขาก็ติดแฮชแท็กให้กำลังใจลุงพลขึ้นเทรนด์ Twitter เนี่ยนะคะแฮชแท็ก save ลุงพลเนี่ยขึ้นเทรนด์ Twitter เมื่อ

สิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรถึงการทำหน้าที่ของตำรวจถึงขั้นที่ว่าพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้นนะคุณนะ ในฐานะหัวหน้าชุดดูแลคดีได้หอบเอกสารเข้าชี้แจงต่อกมธ.ค่ะ ของสภาผู้แทนราษฎร อะกลับไปที่ครอบครัวของน้องชมพู่ ความแตกแยกของคนในครอบครัวน้องชมพู่ อืม
น้องชมพู่ไปสาบานหน้าวัดพระแก้ว ฝั่งลุงพลสาบานวัดป่าภูผาแอก ค่ะ ใช่ดิฉันจำได้วันนั้น ยี่สิบแปด กรกฎาคม คือมีการนัดมาให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมกันสาบานที่วัดป่าภูผาแอก แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนั้นเนี่ยคือลุงพลกับป้าแตนเนี่ยไม่ขอดื่มน้ำสาบานลุงพลมีกรณีการปักธูป ครับ

ศุกร์นะฮะหลังจากก้าวขึ้นรับตำแหน่งผบตรประกาศกล้าวออกมาว่าจะแถลงสรุปคดีน้องชมพู่ในช่วงบ่ายของวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามคือวันนี้แหละ
กลายเป็นสิ่งที่สังคมจับตามองอย่างหนักว่าจะเป็นการแถลงปิดคดีว่าใครฆ่าน้องชมพู่หรือไม่หรือใครทำให้น้องชมพู่ไปตายบนภูเหล็กไฟนะฮะ
ก็วันนี้น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งนี่คือเราย้อนรอยให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันหน่อยนะฮะ
ก็ถือว่ารื้อขึ้นมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันต่อเพราะ เดี๋ยวช่วงบ่ายวันนี้ช่องไทยรัฐทีวีของเราจะมีรายการพิเศษ ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นการเกาะติดเลยนะคะดูถึงเรื่องของการแถลงสรุปคดีน้อง ชมพู่จนถึงวันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่วันครับ
แล้วก็ช่วงเวลารายการพิเศษที่ว่าเนี่ยนะคะคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์จะดำเนินรายการ
ร่วมกับพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
จะวิเคราะห์ถึงเรื่องราวความคืบหน้าและที่สำคัญถ้ามีการแถลงปั๊บ
เราตัดให้ดูแบบเต็มยาวเลยค่ะ
ให้ฟังเสียงจากปากของพบตรเองเลยนะฮะ
คุณผู้ชมฮะส่วนความเคลื่อนไหวในเช้าวันนี้
ทั้งครอบครัวของน้องชมพู่คือพ่อแม่แล้วก็ทั้งลุงพลก็มีความเคลื่อนไหวต่างนานา

คือทีมข่าวเรารออยู่ที่บ้านกกอกด้วย
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศเมื่อเช้าก่อน
ฝากฝั่งของแม่น้องชมพู่ตั้งแต่เช้าเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พ่อแม่น้องชมพู่เนี่ยก็ไปที่วัดถ้ำภูผาแอก
ก็เป็นวัดที่ชาวกกอกเนี่ยนะคะให้ความเคารพสัทธา
ก็จะไปทำบุญใหญ่เพราะว่าวันนี้เป็นวันออกพรรษาด้วย

ใช่ค่ะคุณแม่ซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปแบบนี้
ทีนี้พอไปทำบุญเสร็จเนี่ยพ่อกับแม่ก็มีการกรวดน้ำ
อุทิศส่วนกุศลให้กับน้องชมพู่
แล้วก็มานั่งรับประทานอาหารกัน
ทีนี้ก็มีการเอาอาหารทั้งข้าวเหนียวไข่เจียวนมเปรี้ยว
พวกนี้ค่ะเป็นของชอบของน้องชมพู่
แม่ก็เอาไปวางไว้หน้าสถูปของน้องชมพู่

คุณแม่บอกว่าเอาลิปสติกเอาอุปกรณ์แต่งหน้า
พอแม่ก็เล่าให้ฟังว่าน้องชมพู่เนี่ยเป็นเด็กที่ชอบ
เอาพวกลิปสติกมาทามาเล่น
ก็ไปวางไว้หน้าสถูปของน้องชมพู่เหมือนกัน
ทีมข่าวของเราก็ได้คุยกับทั้งคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ก็เปิดเผยถึงเรื่องเกี่ยวกับการแถลงข่าว

แม่บอกว่าดีใจนะที่คาดหวัง
ดีใจแล้วแม่ก็คาดหวังด้วย
ว่าการแถลงของตำรวจที่จะมีวันนี้
มันน่าจะมีหลักฐานอะไรที่มันเชื่อมโยงไปหาคนร้ายตัวจริงได้

แล้วแม่ก็คิดว่าการแถลงวันนี้
จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวคุณแม่ดีขึ้น
แม่ก็เล่าให้ฟังบอกโอ้โหที่ผ่านมาเนี่ย
ครอบครัวก็ถูกสังคมบีบคันมาตลอด
เพราะว่าทุกวันที่ผ่านมาแม่ก็ตั้งความหวังไว้นะ
ว่าเมื่อไหร่จะจับคนร้ายตัวจริงได้สักที
แต่พอแม่ตั้งความหวังไว้เยอะเนี่ยคุณ
แล้วไม่ได้ออกมาเหมือนที่แม่คิดไว้
แม่บอกว่าลึกก็เสียใจเหมือนกัน
แต่ยังไงก็ตามหวังแล้วนะ
ว่าบ่ายวันนี้น่าจะมีข่าวดีจากทางตำรวจ
ทีนี้ก็เลยถามแม่อีก
เพราะว่าวันนี้การแถลงของตำรวจมันเป็นไปได้ทุกหน้าเลย
จะเป็นการแถลงยุติเป็นการแถลงปิด

ใครเป็นคนทำให้น้องชมพู่ตาย

อันนี้ก็ต้องดูว่าจะแถลงออกมาหน้าไหน
แต่ทีนี้ค่ะถามแม่น้องชมพู่ไปว่าคุณแม่ถ้าสมมตินะสมมติเกิดวันนี้ผบตรแถลงมาว่า
ของน้องเนี่ยจะต้องพักไว้ก่อนแม่จะว่ายังไง

แล้วแม่ก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นจริง

แต่เท่าที่แม่เคยคุยกับตำรวจเนี่ย
ถ้าผลสรุปว่าสาเหตุที่น้องเสียชีวิตมันผิดธรรมชาติเนี่ย
ตำรวจยังสามารถสืบคดีได้ปีนึงนี่
อันนี้แม่ก็บอกแล้วแม่ก็บอกด้วยนะคะว่าที่ผ่านมาแม่เห็นแหละว่าตำรวจทำงานหนัก
หลักฐานที่สำคัญเนี่ยก็คือเส้นผมใช่ไหม
แม่ยังหวังอยู่ว่าเส้นผมนี้มันจะโยงไปถึงคนร้าย

หลักฐานอีกชิ้นหนึ่งก็คือเส้นผมข้างตัวน้อง
คาดหวังกับหลักฐานชิ้นนี้ไหมแม่ว่ามันจะเป็นตัวสาวไปถึงคนร้ายตัวจริงได้

คาดหวังแม่หวังว่า คงจะใกล้จับคนร้ายได้สักที
หรือไม่ก็ทำให้เราอยู่ด้วยความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น

ก็ผิดหวังแต่ก็อย่างที่แม่บอก

จะบอกเตือนตัวเองว่าอย่าหวังมาก
เพราะว่ายังไงคนที่ทำคดีคือเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ

แล้วก็ทำแบบนี้สำหรับทุกคดี
แต่ตอนนี้มีความเคลื่อนไหวอยู่ที่สโมสรตำรวจนะครับ
เพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราก็เกาะติดอยู่ที่นั่นนะฮะ

จากคุณภูริพัฒน์บุญนินรายงานจากสโมสรตำรวจ

นี่คือที่ห้องแถลงนะฮะ เชิญค่ะ
ซึ่งสถานที่ด้านหลังผมนี้ถูกใช้
เป็นสถานที่ในการแถลงข่าวในกรณีของน้องชมพู่
นะครับคุณผู้ชมครับด้านหลังผมณขณะนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่า

จะมีการฉายวีดีโอที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อมโยงของน้องชมพู่
รวมไปถึงโพเดียมที่ผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขจะใช้ในการแถลงข่าว
แต่ก่อนหน้าที่จะมีการแถลงข่าวในคดีของน้องชมพู่ครับคุณผู้ชมครับ
จะเป็นการแถลงข่าวในส่วนของการมอบหมายนโยบายให้กับผู้บริหารของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โดยมีผู้การทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดรวมไปถึงรองผู้บัญชาการผู้บัญชาการผู้ช่วยผบตร.
ซึ่งจะมีการแถลงข่าวแล้วก็จะมีการแถลงข่าวน้องชมพู่
โดยมีสื่อมวลชนหลากหลายสำนักมาเฝ้ารอในการทำข่าวของวันนี้
ด้านหน้าของผมซึ่งเป็น จุดที่มีการเตรียมความพร้อมของสื่อมวลชนหลายๆที่คุณผู้ชมครับ
สื่อมวลชนเนี่ยมาเฝ้ารอการแถลงข่าวในวันนี้เพราะว่าคดีที่เกิดขึ้น
เป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจโดยมีสื่อมวลชนจากหลากหลายสำนัก
วันนี้มีทั้งประเทศไทยและก็ชาวสื่อมวลชนชาวต่างชาติที่มาร่วมกันแถลงข่าว
ซึ่งคดีของน้องชมพู่นั้นหลายคนคาดการณ์คาดหวังนะคะว่าจะมีความคืบหน้า
เพราะว่าตลอดเวลาหนึ่งร้อยสี่สิบสี่วันที่ผ่านมายังไม่มีความคืบหน้าเกิดขึ้นในส่วนนี้
ในส่วนของตำรวจนั้นยังไม่มีการให้ข้อมูลหรือให้สัมภาษณ์

เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับนักข่าวที่พากันลงพื้นที่
ที่ร่วมกันลงพื้นที่ที่บ้านกกอกที่จังหวัดมุกดาหาร
เขาว่าตลอดเวลาหนึ่งร้อยสี่สิบสี่วันที่ผ่านมาเนี่ย
เราคาดหวังและคาดรอเราคาดหวังนะคะแล้วก็เฝ้ารอ
ว่าข้อมูลที่เราจะได้จากตำรวจเนี่ยเราอยากได้ข้อมูลในส่วนไหน
นี่คือคุณวิพาดานิ่มทอง จากสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง
ที่เราไปอยู่ด้วยกันมาหลายต่อหลายครั้ง
ที่ผ่านมาเราไม่เคยได้รับความเคลื่อนไหวอะไรจากตำรวจเลยถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะคือที่ผ่านมาการทำงานของตำรวจเนี่ยประชาชนจะมองว่าตำรวจ
หยุดทำงานหรือเปล่าไม่ได้ทำงานแต่จริงตำรวจทำงานตลอดเวลา
แต่เขาไม่ได้มานั่งบอกเราหรือว่าวันนี้ไปทำอะไรยังไง
แต่คือเราก็ทำงานในตามส่วนของข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
แล้วก็มูลความจริงแล้วก็ความคิดเห็นของแต่ละฝ่ายในในพื้นที่ตรงจุดนั้น
แต่อย่างที่บอกว่าหมู่บ้านกกอกเนี่ยชาวบ้านเนี่ยโดยพื้นฐานเนี่ยเขาไม่ได้ทะเลาะกันอะไรกัน
เหมือนเหมือนตามที่สื่ออื่นเคยออกว่ามีความขัดแย้ง
แต่มันมามีความขัดแย้งเพราะข่าวนี้แหละค่ะ
คือมันมีการไปสัมภาษณ์คนนั้นพูดทีคนนี้พูดที
เช้ามาชาวบ้านก็มีการเหมือนไม่ถูกกันเหมือนเธอว่าให้ฉันฉันว่าให้เธอ
เมื่อเช้าเมื่อเช้าเนี่ยเราพบเห็นทีมของลุงพลป้าแตนรวมถึงคุณอุ๊บวิริยะหรือหมอปลาที่มาด้วยถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ลุงพลก็เดินทางมามาเพื่อที่จะมารอรับฟังด้วย
แล้วก็คดีนี้คือต้องรอบอกว่านอกจากลุงพลก็มีทั้งชาวบ้านบ้านกกอก
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เมื่อเช้าก็ทำบุญแล้วก็มีการอันนี้ฉันก็โทรคุย
สอบถามคุณแม่เป็นยังไงบ้างอยากมาฟังไหมอะไรไหม
คุณแม่ก็บอกว่ารอฟังทางสื่อรอฟังทางทีวีที่บ้าน
ตลอดเวลาหนึ่งร้อยสี่สิบสี่วันที่ผ่านมาคุณวิพาดาเชื่อไหมคะว่า
เด็กอายุเพียงสามขวบคุณผู้ชมครับอายุเพียงสามขวบเนี่ย
เราขึ้นเขาเกือบทุกวันน้องจะสามารถขึ้นไปข้างบนเองได้ไหม
จากประสบการณ์ที่ดิฉันขึ้นเขาภูเหล็กไฟทั้งหลายฝั่งขึ้นจากข้างหลังบ้าน
ขึ้นจากอีกหมู่บ้านหนึ่งทะลุจังหวัดสกลนครก็เดินมาแล้ว
ด้วยประสบการณ์เชื่อว่าน้องไปเองไม่ได้และด้วยความสูงของน้องที่ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ เซนน่ะประมาณเนี้ย
แต่เราอะก้าวข้ามผ่านหินนะคะเนี่ยน้องสูงประมาณนี้เราก้าวผ่านหินเนี่ย
เรายังยากลำบากเลยแล้วเด็กอะมันเป็นไปไม่ได้ด้วย
ส่วนตัวที่ดิฉันเคยคือมีครอบครัวมีลูก เด็กเล็กแบบนี้ไปไม่ได้แน่
และเชื่อว่าคุณผู้ชมแล้วก็ทีมไทยรัฐทีวีเนี่ยที่ลงพื้นที่เนี่ย
ก็เชื่อว่าน่าเด็กไปตรงนั้นไม่ได้ค่ะ
มันก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ว่าการที่ไปพบศพน้องอยู่ข้างบนตรงจุดนั้น
คืออะไรใครนำพาน้องไปเองไม่ได้และใครนำพาและใครทำให้น้องไปอยู่ในสภาพนั้น
เราคาดหวังในเรื่องของการแถลงข่าวของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในวันนี้
คาดหวังว่าท่านเนี่ยจะมีความชัดเจนในเรื่องของ
ถ้าเกิดไม่ได้ตัวของผู้ต้องหาคนที่ฆ่าน้องชมพู่
อยากรู้ว่าน้องเนี่ยเสียชีวิตเนื่องจากสาเหตุอะไร
และก็ใครทำให้น้องเสียชีวิตหรือว่าใครพาน้องขึ้นไปด้านบน
ใช่ค่ะคือมันเป็นความคาดหวังรวมไปทั้งการทำงานของตำรวจ
แล้วก็พยานหลักฐานที่ได้เจอได้เห็นตรงที่เกิดเหตุ
สิ่งหนึ่งที่ดิฉันคาใจด้วยความเป็นคุณแม่
กางเกงของน้องที่ถูกถอดออกมาเนี่ยและระยะเวลาที่น้องหายเนี่ยสองสามวันเนี่ย
ไม่มีร่องรอยปัสสาวะหรืออุจจาระเลอะเลย
มันถอดออกมาเรียบร้อยมันมันเป็นที่สงสัยว่า
ถอดแบบนี้คืออะไรแล้วน้องถอดกางเกงเองยังไม่เป็น

แล้วก็ความคาใจอย่างหนึ่งคือมันมีการกระบวนการพูดให้ร้ายกันพูดไม่ตรง
ฉันคิดอย่างนี้ฉันพูดแบบนี้ให้ร้ายคนอื่นมันเกิด

มันเลยทำให้เราคาใจว่าถ้าไม่ได้เกี่ยวข้อง

นี่แหละครับคือส่วนหนึ่งของนักข่าว
คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้เนี่ยลุงพลรวมถึงป้าแตนแล้วก็หมอปลาเนี่ย
เดินทางมาที่สโมสรตำรวจแห่งนี้เพื่อที่จะเข้าร่วมในการแถลงข่าวด้วยนะฮะ
แต่ทางสำนักงานของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ชี้แจงว่าการแถลงข่าวในวันนี้เนี่ย
เป็นส่วนของการแถลงข่าวที่ให้เฉพาะสื่อมวลชนเท่านั้น
ส่วนของหมอปลาเองหรือว่าลุงพลเองเนี่ยอาจจะอยู่ด้านนอก
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเห็นว่าทั้งคู่เนี่ยไปทานอาหารที่ข้างนอกนะฮะ
เดี๋ยวช่วงบ่ายจะกลับมา แต่หมอปลาให้สัมภาษณ์นะคะว่า
ส่วนตัวแล้วเนี่ยอยากจะขอความเป็นธรรมรวมถึงอยากจะถามกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่า
ได้ดูวีดีโอคลิปที่ตัวเองเนี่ยส่งให้ผบตรดูหรือยัง
ซึ่งนั้นเนี่ยเป็นวีดีโอคลิปเสียงนะครับคุณผู้ชมครับ
ส่วนความคืบหน้าทั้งหมดเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในรายการพิเศษของไทยรัฐทีวีช่วงบ่ายของวันนี้ครับ
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสโมสรตำรวจครับ
ขอบคุณนะฮะ
คุณผู้ชมคะเมื่อกี้ได้ฟังบรรยากาศล่าสุดแล้วนะคะจากคุณภูริพัฒน์
แต่ทีนี้จริงๆวันนี้มันหลายประเด็นมากและทีมข่าวของเราเกาะติดตั้งแต่ก่อนที่ลุงพลจะเดินทางมาถึงที่กรุงเทพด้วยซ้ำ
แต่ทีนี้เดี๋ยวมีเสียงสัมภาษณ์ของลุงพล
ต้องถามว่าเอาเสียงช่วงไหนเพราะว่าให้สัมภาษณ์หลายช่วง
ตั้งแต่ช่วงก่อนเดินทางขึ้นเครื่องช่วงลงสนามบินที่ดอนเมืองช่วงของการเดินทางมาถึงสโมสรตำรวจ
คุณจะปล่อยให้ลุงพลพูดช่วงไหน
เป็นช่วงที่เดินทางมาถึงที่สโมสรตำรวจแล้วเอาเดี๋ยวฟังเสียงสัมภาษณ์ของลุงพลหน่อยค่ะ
ชื่อเสียง โดยที่ หวังอะไรบางอย่างอะไรพวกนี้แล้วก็เราก็อยากจะให้ท่านทำงานแบบตรงไปตรงมาซึ่ง ประชาชนส่วนใหญ่ก็ต้องหวังพึ่ง ตำรวจอยู่แล้วครับเพราะว่าตำรวจก็มีหน้าที่ก็ดูแลบ้านเมืองครับทหารก็ดูแลประเทศก็อย่างนั้นครับสโลแกนนี้แค่นี้ครับ อืมนี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นเสียงที่ลุงพลให้สัมภาษณ์ที่สโมสรตำรวจช่วงเที่ยงๆก่อนที่จะออกไปทานข้าว

ที่นักข่าวของเราได้พูดคุยมาเนี่ยนะคะ แล้วก็ข้างๆเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยทางขวามือของลุงพลคือทนายโนบิกฤษดาโลหิตดีก็บอกด้วยนะ
บอกว่าวันนี้จริงอยากให้ตำรวจยืนยันว่าลุงพลเนี่ยไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยแล้วก็ยังบริสุทธิ์อยู่
อันนี้คือสิ่งที่ฝากฝั่งทนายบอกเดี๋ยวเราต้องไปไล่เลี่ยงกันนะ
ไล่เลียงตั้งแต่ตอนที่ลุงพลเนี่ยกำลังจะเดินทางมาถึงที่กรุงเทพเลยอะค่ะ
นะฮะก็ทางด้านลุงพลนะให้สัมภาษณ์หลายครั้งอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปนะฮะ
ก่อนขึ้นเครื่องตอนที่ขึ้นเครื่องจากทางบ้านเกิดทางอีสานนะนะ
ขึ้นเครื่องเพื่อจะลงดอนเมืองก่อนขึ้นเครื่องลุงพลให้สัมภาษณ์แบบนี้
บอกว่ายังคาใจกับเจ้าหน้าที่อยู่ว่าทำไมตอนนี้ยังเรียกผมว่าเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับ
แล้วก็เรื่องของการแถลงข่าวผมก็อยากเข้าไปฟังนะฮะอันนี้คือก่อนขึ้นเครื่อง
พอเดินทางมาถึงสนามบินดอนเมือง สิบนาฬิกาสามสิบนาที
อันไหนขอดูบรรยากาศที่สนามบินดอนเมืองหน่อยนะฮะ
เพราะว่าที่สนามบินดอนเมืองพอลุงพลป้าแตนเดินทางลงมาแล้วนะครับ
ก็มีทนายโนบินะฮะนี่ฮะที่สนามบินนะครับเนี่ยครับ
ทนายโนบินะฮะหรือว่านายกฤษดาโลหิตดีก็เข้าไปรับลุงพลป้าแตนถึงในเกตเลยนะครับ
ลุงพลป้าแตนออกมาเนี่ยแน่นอนก็ต้องพบเจอสื่อมวลชนที่ไปดักรออยู่นะฮะ
แล้วก็รอที่จะสัมภาษณ์ลุงพลนะครับแล้วก็ทีมสื่อมวลชนเนี่ยก็สอบถามลุงพลไปหลายคำถามเหมือนกันนะครับ
รวมถึงสอบถามทนายโนบิด้วย ซึ่งทนายโนบิเนี่ยก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ถึงการแถลงครั้งนี้
ว่าจะเป็นการแถลงสรุปเป็นการแถลงปิดหรือว่าจะมีการพักคดีนะครับ
ทนายโนบิบอกว่ายังไงก็ตามก็อยากให้ท่านผบตรช่วยยืนยันหรือพูดอะไรก็ได้
ที่จะแสดงให้เห็นว่าลุงพลไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยแล้วแต่เป็นผู้บริสุทธิ์นะฮะ
ประเด็นต่างเนี่ยบางประเด็นเราได้มีการส่งมอบให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้บังคับการมุกดาหารไปแล้วนะครับ
แต่ว่าก็หากยังมีประเด็นไหนที่เรายังจะต้อง ตอบคำตอบของสังคมเนี่ยก็ พี่น้องประชาชนก็ได้ฝากคำถามมาเป็นร้อยคำถาม
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยจะคัดคำถามแล้วก็ส่งให้พี่นักข่าวถามแล้วก็จะมีส่วนหนึ่งที่ถ้าหากต้องถามกับท่านผบโดยตรงก็อาจจะต้องเรียนถามท่านเพื่อความกระจ่างในคดีนะครับ
ก็ไม่ครับก็กราบพระธรรมดาแล้วก็
มากครับ มีกำลังใจมีหมอปลามาด้วยพี่อุ๊บมาด้วย
ถ้าเกิดว่าเวลาเราไม่พอเราอาจจะเป็นวัน
ใจกันยังไงบ้างครับ ก็ไม่ได้พูดคุยอะไรมากค่ะก็เราก็มารอฟังวันนี้ว่าจะเป็นยังไง ให้กำลังใจเขาดียัง
ก็เดิมค่ะไม่ได้มีอะไร มากมายคุยกันปกติแหละก็รอฟังผล แล้วก็ ก็สู้อะ
นี่ครับหลังจากที่ให้สัมภาษณ์กันเสร็จที่สนามบินแล้วนะฮะ
แน่นอนก็ต้องเดินทางไปที่สโมสรตำรวจนะ

เพราะว่ามีการนัดหมายกับคุณอุ๊บวิริยะแล้วก็หมอปลา
ช่วง สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ
ก็จะไปที่ร้านอาหารแล้วก็รวมตัวกันเข้าไปฟังแถลง
ของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่สโมสรตำรวจในช่วงบ่ายนะครับ
ก็หลังจากที่เดินทางไปที่สโมสรตำรวจ
ลุงพลกับป้าแตนก็ให้สัมภาษณ์ต่อนักข่าว
คือต้องบอกว่านักข่าวไปดักหลายจุด

นักข่าวบางสำนักพลาดจากจุดการสัมภาษณ์ที่สนามบินดอนเมือง
ก็ต้องมาสัมภาษณ์กันที่สโมสร ตำรวจ

หลังจากที่ให้สัมภาษณ์กันเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ก็เป็นการให้สัมภาษณ์คำเดิม
คือทนายโนบิก็บอกอยากให้ถอดคำว่าผู้ต้องสงสัยออกจากตัวลุงพล
ลุงพลก็บอกอยากให้ถอดคำว่าผู้ต้องสงสัยออกจากตัวผมเหมือนกัน
แต่มันมีข่าวออกมาว่าลุงพลให้สัมภาษณ์ถึงความเชื่อมั่น
เกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมของตำรวจไทย
แล้วก็ให้สัมภาษณ์ว่า นี่เป็นพาดหัวออกมาอันนี้นะ
ลุงพลยันมีคนพาชมพู่ขึ้นเขา ซัดแม่ปล่อยให้อยู่กับพี่
จนทำให้น้องถูกพาไปและเสียชีวิต
ลุงพลหวังว่าตำรวจจะไม่โยนความผิดให้ใคร
ขอให้เป็นไปตามหลักฐานแถลงออกมาอย่างไร

นี่นะฮะก็เป็นคำให้สัมภาษณ์อีกหนึ่งรอบ
ของลุงพลแล้วก็ของทนายโนบิด้วยนะครับ

เพราะว่าจริงแล้ววันนี้เนี่ยนะคะ
หมอปลาก็เดินทางมาถึงที่มารถตู้
จะมารับลุงพลรับป้าแตนไปทานข้าว

วันนี้ที่มาเพราะว่าต้องการทวงถามความจริง

แล้วหมอปลาอยากถามพบตรเองเลย
ว่าฟังเสียงคลิปเสียงหรือยัง

ที่หมอปลามีการออกมาเปิดเผยเนี่ยนะคะ
คือหมอปลาช่วงนี้ปล่อยออกมาหลายคลิปเสียงนะฮะ
ว่าใครคุยกับใครอะไรบ้างสงสัยอะไรใครบ้างนะฮะ
หมอปลาปล่อยออกมาหมอปลาก็ทวงถามไปถึงพบตร.
บอกว่าพบตรท่านจะแถลงอยู่แล้ว
แต่ท่านได้ฟังคลิปที่ผมปล่อยออกมาบ้างไหม

ค่ะแต่ทีนี้เขามีคำถามถามหมอปลากลับไปเหมือนกันไง
ว่าเอ๊ะเอาแล้วคำถามที่บอกว่าคลิปเสียงที่ได้มา
มันอาจจะได้มาโดยมิชอบล่ะ

ถ้าวันนี้ถามผบตรได้ด้วยตัวเองเนี่ยนะ
หมอปลาบอกว่าหมอปลาจะถามเลย

บอกว่าวันนี้ไม่ได้มีคาถาพิเศษอะไรหรอก
มีแต่ใจที่รักลุงพลกับป้าแตน

ลีลาดิฉันเล่าอาจจะไม่เท่า
เดี๋ยวให้ฟังหมอปลาพูดเองเลยค่ะ
ใครว่าได้ด้วยด้วยชอบอะฮะมันต้องได้ชอบดิ คืออธิบายก็ก็ไม่คลิปเสียงก็ไปอีก
แนวทางหนึ่งในการสืบสวนนะฮะ ในการสืบสวน
เพราะว่าคือมันไม่มีการตัดต่อมันก็เป็นแค่บุคคล
นี่คือส่วนหนึ่งของหมอปลาที่ให้สัมภาษณ์นะครับ
ผมย้ำการให้สัมภาษณ์ของลุงพลอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ
ลุงพลได้พูดถึงกรณีที่มีการตั้งข้อสังเกต
ทันทีที่ลุงพลไปพบศพของน้องชมพู่วันที่สิบสี่พฤษภาคม
ทำไมเหมือนว่าลุงพลรู้ว่าน้องชมพู่ขาดอาหาร
ลุงพลบอกแบบนี้บอกว่าอยากให้ทุกคนขึ้นไปดูสถานที่เกิดเหตุด้วยตัวเองเลย
จะได้รู้ว่าผมทำไมถึงพูดไปแบบนั้น
เพราะผมดูก็รู้ว่าน้องเหมือนไม่ได้กินอะไรเลย
และอีกอย่างหนึ่งเรื่องความสัมพันธ์ของทางด้านผมกับแม่ของน้องชมพู่
หลังจากที่แม่ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าหลังจากงานเผาศพน้องเนี่ย
ผมก็ไม่ได้ไปที่บ้านของแม่น้องชมพู่อีกเลย
รับว่ายังรู้สึกแย่นะฮะแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกัน
แม่น้องชมพู่เขาเปลี่ยนไปจากแต่ก่อนในฐานะญาติที่รู้จักกันมา
ซึ่งผมบอกได้เลยว่าถ้าวันนั้นแม่ของน้องชมพู่
ไม่ปล่อยให้น้องชมพู่อยู่กับน้องสดิ้งสองคนตามลำพัง
เรื่องนี้มันจะไม่เกิดขึ้น

ว่าลุงพลพูดออกมาแบบนี้นะฮะ
แล้วก็วันนี้คุณผู้ชมตั้งแต่ลุงพลเดินทางมาถึงที่กรุงเทพ
คุณแจ๊กกะรีนก็เกาะติดอยู่กับลุงพลตลอดเลย
ดังนั้นเดี๋ยวดูบรรยากาศล่าสุดกันหน่อยละกันค่ะ
ที่สโมสรตำรวจนะคะติดตามพร้อมกันจากคุณแจ๊กกะรีนค่ะ
เชิญค่ะคุณแจ๊กกะรีนค่ะ
คุณผู้ชมสำหรับบรรยากาศที่สโมสรตำรวจตอนนี้
ต้องใช้คำว่าคึกคักจริงค่ะ
ทั้งนักข่าวนะคะสายอาจกรรมแล้วก็นักข่าวบันเทิงอย่างแจ๊กกะรีนเองนะคะ
วันนี้เรียกได้ว่ามารวมตัวกัน

คดีน้องชมพู่แล้วก็ข่าวของลุงพลเนี่ย

ระหว่างที่ลองแถลงข่าวนะคะจากท่านผบตรค่ะ

ในช่วงสายที่ผ่านมา สิบโมงครึ่งนะคะ
รวมไปถึงทนายคู่ใจทนายโนบิค่ะ
ก็ได้บินมาค่ะจากกกอกมาถึงดอนเมืองเนี่ย

หลังจากนั้นนะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนค่ะ
คุณผู้ชมสังเกตให้ดีนะคะว่าลุงพลยังมีสีหน้าเคร่งเครียดอยู่
นะคะแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นกังวลค่ะจากการสอบถามนะคะ
นอกจากข้อมูลที่เราได้ฟังผ่านสื่อไปแล้วค่ะ
คือลุงพลบอกว่าจริงใจจริงวันนี้อยากจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองนะคะ
เพราะว่าที่ผ่านมาตนเองกลายเป็นผู้ต้องสงสัย

อย่างน้อยนะคะอยากให้ตำรวจพูดออกมานะคะว่าลุงพลเป็นคนบริสุทธิ์นั่นเองค่ะ
โดยถัดมานะคะจากสนามบินค่ะลุงพลก็มาที่สโมสรตำรวจค่ะ
โดยนัดแนะหมอปลานะคะซึ่งหมอปลาเนี่ยก็เป็นคนสนิทของลุงพลไปแล้วตอนนี้นะคะ
ก็นัดแนะเจอกันหน้าสโมสรตำรวจช่วงนั้นนะคะก็มีนักข่าวมารุมสัมภาษณ์เช่นเดียวกันค่ะ
ตรงนี้แหละค่ะลุงพลนะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์ซัดกลับแม่น้องชมพู่นะคะว่า
ในวันนั้นค่ะวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะคะ
ถ้า แม่น้องชมพู่ไม่ปล่อยน้องชมพู่ไว้กับสดิ้งนะคะสองคน
ก็จะไม่เกิดเหตุการณ์นี้นั่นเองค่ะ
หลังจากนั้นนะคะลุงพลหมอปลาก็ขึ้นรถตู้กันไปค่ะ
มีการนัดแนะนะคะว่าจะไปเจอพี่อู๊บวิริยะซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวด้านนอกเพื่อทานข้าวกันค่ะ
มีข้อมูลบางอย่างนะคะซึ่งอยากจะเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังว่า
จริงแล้วเนี่ยค่ะวันนี้ลุงพลนะคะตั้งใจจะมาแจ้งนะคะปอทเกี่ยวกับ กรณีที่มีคนตัดต่อภาพของลุงพล

แต่ปรากฏว่าเปลี่ยนแผนนะคะมาฟังตำรวจที่สโมสรตำรวจกันก่อนนะคะ
แล้วจริงเนี่ยวันนี้ลุงพลนะคะก็มีคิวงานโชว์ตัวคอนเสิร์ตค่ะ
แต่จากการสอบถามนะคะว่าทางคนจัดงานเนี่ยเขายังไม่มั่นใจนะคะว่าคดีมันจะเป็นยังไงต่อไป
ก็เลยมีการยกเลิกงานไปก่อนค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะงานถัดมาอีกสองวันนะคะก็ยังมีอยู่นะคะ
นั่นหมายความว่าลุงพลชัยพลป้าแตนเนี่ยจะอยู่กรุงเทพมหานครอีกเป็นเวลาสามวันนั่นเองนะคะ
ระหว่างนี้จะเกิดอะไรขึ้น
ลุงพลจะพ้นจากคำคอรหาจากคนทั้งประเทศหรือไม่
หรือว่าลุงพลจะต้องตกที่นั่งลำบากอีกครั้ง

เพราะว่าตลอด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ วันที่ผ่านมานะคะ
ก็ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรวมไปถึงแจ๊กกะลีนเองนะคะ

คำตอบจะมีเพียงหนึ่งเดียวนะคะ
ก็ตามติดกันต่อกับไทยรัฐทีวีนะคะอ่า
ในช่วงประมาณบ่ายโมงครึ่งค่ะ

แจ๊กกะรีนค่ะรายงานสดค่ะจากสโมสรตำรวจค่ะ

รายงานบรรยากาศล่าสุดให้ได้ติดตามกัน

เพราะอย่าลืมไทยรัฐทีวีของเราก็มีรายการพิเศษนะคะ
แถลงสรุปคดีน้องชมพู่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ วัน
เดี๋ยวคุณภาคภูมิแล้วก็ทางพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย
จัดรายการร่วมกันอีกสักครู่นึงเดี๋ยวได้ติดตามนะคะ